ตามกันต่อนะคะเรื่องราวของซุปตาตัวแม่
คือจริงเราติดตามเขามาตั้งแต่เขาแบบว่าเข้าวงการใหม่
จนเป็นดาราดังเป็นคุณแม่คุณผู้ชม
ตอนนี้นะคะมีลูกสองลูกสามกันแล้ว
แล้วล่าสุดนะคะบรรดาลูกเนี่ยค่ะ
เจริญรอยตามคุณแม่เรียกว่าสวยตามแม่จริงค่ะ
มาดูกันคู่แรกเลยนะคะคู่นี้โอ้โหนางเอกซุปเปอร์สตาร์
คุณกบสุวนันค่ะพี่กบของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ลูกสาวก็น้องนาดาวัยสิบขวบคุณผู้ชม
บอกเลยบ้านนี้หน้าตาดียกครอบครัวจริงค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะหลายคนโฟกัสมากนะคะ
ว่าน้องนาดาเนี่ยจะฉายแววลูกไม้หล่นใต้ต้นแม่กบหรือเปล่าค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเป็นนักกีฬาเหมือนกันด้วย

ยังเคยมีผลงานละครตั้งแต่หกเจ็ดขวบเหมือนกันมาแล้ว
ที่สำคัญน้องนาดาเห็นไหมคะคุณผู้ชม
ยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งโตยิ่งกล้าแสดงออกค่ะ
ใครติดตามน้องนาดาในโซเชียลนะคะ
ต้องผ่านตามมาบ้างแหละค่ะกับการเป็นเจ้าแม่ติ๊กต๊อกนะคะ
เรียกว่าปังจริงๆไปชมคลิปสักเล็กน้อยค่ะ เดียวเป็นสาวแล้วเนาะ ผมเขาเยอะมากเลยผมเขาสวยเนาะ อิจฉาเรื่องผมเนาะ ฟาร์มผม ฉันเป็นคนผมน้อยไงใครผมเยอะฉันก็ชมหมดแหละเออนะน่ารักนะคุณผู้ชมนะ
ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะส่วนบ้านนี้ก็สวยได้แม่ไม่แพ้กันเลยนะคะ

นี่ไม่ใช่รูปตอนเด็กของคุณพอลล่านะ
อันนี้รูปน้องไลลาค่ะลูกสาวของคุณพอลล่าอายุสิบขวบแล้วค่ะ
นับวันนี้นะคุณผู้ชมออร่ายิ่งฉายแววสวย
ถอดแบบคุณแม่มาไม่ผิดเลยคุณผู้ชม
แม้แต่ตัวคุณแม่พอลล่าเองก็บอกเลยว่าเนี่ยฝาแฝดฉันชัดเลย

เชื่อว่าแฟนน่าจะอยากเห็นน้องไลลาได้เข้าวงการตามรอยคุณแม่บ้าง
แล้วก่อนนั้นเนี่ยเราก็พอได้เห็นงานน้องเนาะ
ถ่ายวงถ่ายแบบอะไรแฟชั่นนะฮะ

เราอะ ก็อยู่มานานแล้วเหมือนกันนะคุณแจ๊คนะ หรือว่าฉันความจำเลอะเลือน
อยู่ต่อไปแล้วกันเผื่อได้สัมภาษณ์น้องคนนี้

น้องนิลาเนี่ยเพิ่งจะหกขวบเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็ไม่ใช่แค่ได้เลือดศิลปินมานะคุณผู้ชม

พากันชมความเก๋กรุบของน้อง
ฉายาแฟชั่นนิสต้าตัวน้อยเลยนะคะ
เสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มนะจ๊ะ

แล้วก็แบบเออแต่งตัวตามน้องมา จองคิวสัมภาษณ์แน่นอนนะคะ

คือถ้าขอคุณหมอตัดสายสดือให้ตัดแล้ว

แต่ที่แน่นะคะอายุเป็นเพียงตัวเลข